คะ มีเรื่องวุ่นวายเกิดขึ้น ที่บางแสน ผู้หญิงคนหนึ่งเธอเป็นวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างแล้วก็มาถือป้ายประท้วงมาโวยวายเลยบอกว่ายุบวินนี้ทิ้งไปเลย ยุบวินนี้ทิ้งไปเลยก็สงสัยสิคะว่ามันเกิดอะไรขึ้น เพราะว่าเธอเนี่ยนะเคยไปร้องทั้งผู้ว่าเคยไปแจ้งทั้งตำรวจแล้วแต่ยังไม่มีการยุบวินเลยมาถือป้ายประท้วงอยากรครับเออครับครับ อะฮะครับู้ไหม เพราะอะไรอยาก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

ก็ยังไม่ได้รับความช่วยเหลืออะยังไม่สุดความพยายามเธอไปแจ้งกับตำรวจอีกตำรวจก็บอกว่าต้องไปเคลียร์กันเองทีนี้พอร้องทั้งผู้ว่าแจ้งทั้งตำรวจยังไม่มีใครจัดการให้เธอได้เธอเลยมาถือป้ายแบบเนี้ยประท้วงกลางถนนเนี่ยอยากให้ยุบวินนี้ทิ้งทิ้งไปเลยเพื่อแก้ไขปัญหาและเธอยังตะโกนอีกด้วยนะว่าถ้าเกิดยังยุบวินไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวจะเผาวินทิ้งเองนี่เธอบอกแบบนี้ ทีนี้ ครับ
ค่ะ คราวนี้ตำรวจสภแสนสุขก็ต้องเดินทางมาระงับเหตุ แล้วก็เรียกตัวผู้หญิงคนนี้มาคุยอาไหน เล่าให้ฟังหน่อยซิปัญหามันเกิดจากอะไร ส่วนเพื่อนร่วมวินน่ะก็บอกนะคะ บอกว่าในวินนี้มีคนตั้งตัวเป็นมาเฟีย พาพวกมาขี่รถวิน คือพาพวกมาโดยที่ไม่ต้องทำประวัติไง เหมือนกับมาวิ่งแบบเถื่อนๆนะคะ แล้วก็มีการปล่อยเงินกู้จริง อันนี้คือคนในวินเขาบอกนะ ส่วนกลุ่มของผู้หญิงคนนี้คุณพี่คนนี้เขามีพวกน้อยกว่า
กลายเป็นมีเรื่องทะเลาะกันจนคุณพี่คนนี้เครียดอยากให้ยุบวินทิ้งตำรวจก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้พี่เดี๋ยวผมรับปากเดี๋ยวผมจะเรียกคู่กรณีไหนพี่บอกเบอร์สิบเอ็ดใช่ไหมคนที่ทำตัวเป็นมาเฟียอะเดี๋ยวผมช่วยจัดการช่วยเรียกมาคุยให้จะได้หาทางออกในเรื่องนี้พี่ใจเย็นๆขอคุยกันก่อนก่อนจะครับ ยุบวินแล้วก็ไม่ต้องถึงขั้นเผาวินทิ้งนะ คะ อืม นะครับ